จำศพที่ศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชที่จับถ่วงน้ำได้ไหม
ญาติกันเหมือนกันเลยคนทำเป็นน้าครับคุณผู้ชมฮะ
ทะเลาะกันคดีอีที่คนตกปลาเนี่ยไปเจอนะฮะซากศพเนี่ยนะครับ
ถูกเชือกมัดมือมัดเท้ามัดคอแล้วเอาหินสามก้อนใหญ่น่ะ
ถ่วงถ่วงที่กลางทะเลจนศพมันลอยขึ้นมาเองนะครับ
ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชสามวันก่อนจำได้นะฮะ
นั่นแหละครับล่าสุดทีมสืบสวนจากกองบังคับการตำรวจภูธรภาคแปด
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกันสืบสวนสอบสวนจนทราบว่า
ผู้เสียชีวิตคือนายเฉลิมชัยเสียงเพราะหรือว่าชื่อก๊อต
ก๊อตอายุยี่สิบสามปีเป็นชาวตะบนบางพระอำเภอปากพนัง
ส่วนคนก่อเหตุพุ่งเป้าไปที่น้าชายเพราะว่ามีความขัดแย้งกับผู้ตายครับ
นายสมพินแก้วเอียดนะฮะ คนนี้คือน้าถูกนำตัวมาเค้นสอบจนรับสารภาพว่า
เขานี่แหละก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับในก๊อตที่เป็นหลานก่อน
แล้วทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแล้วก็อ้างว่าด้วยความตกใจและกลัวความผิด
เอาศพขึ้นเรือแล้วก็เอาไปทิ้งกลางทะเลเพื่ออำพลางศพ
ต่อมาศพมันลอยขึ้นมาสิครับแล้วก็มีคนไปพบจนถูกตามจับตัวได้
พลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนนะครับท่านผู้บังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคแปดเปิดเผยบอกว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนเป็นอย่างนี้
คือไปแกะรอยจากเชือกแล้วก็หินที่ใช้ก่อเหตุ
โดยเฉพาะเชือกเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันเป็นเครื่องมือประมงที่เรียกว่า
อวนคานถ่างหินถ่วง นะฮะก็ตีวงการสืบสวนไปมันก็แคบลงสิครับ
เพราะว่ามีชาวประมงสองหมู่บ้านในพื้นที่ตะบนบางพระ
ซึ่งเป็นบ้านของผู้ตายนี่แหละนะที่ใช้อุปกรณ์แบบนี้
ไปพบว่าอ๋อในก๊อตผู้ตายเนี่ยหายออกจากบ้านไปหลายวันแล้วเหรอนะ
ก่อนหายตัวไปทะเลาะวิวาสกับน้าชายครับ
ก็เลยเอาตัวมาสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปขอสารออกหมายจับแล้วดำเนินคดีได้แบบนี้แหละครับ